เพื่อจะต้องมาวัดเรื่องของประตูได้เสีย
ในการเจอกับเวียดนามเกมสุดท้ายวันที่ ห้า ธันวาคม
นะครับแน่นอนว่าเมื่อวานนี้มันเป็น

แต่ว่าพื้นสนามอย่างที่บอกว่ามันมีส่งผลต่อนักกีฬา

วันนี้เหล่านักเตะก็เลยแบบว่ายังไม่ได้ลงซ้อมเต็มที่
ก็งดซ้อมหนึ่งวันเพื่อที่จะฟื้นฟูสภาพร่างกาย
ก่อนที่จะมีคิวการแข่งขันอีกหนึ่งครั้ง
ก็คือวันอาทิตย์ที่หนึ่งธันวาคม

เกมนัดนี้ต้อง เก็บชัยชนะให้ได้เหมือนกันนะคะ ครับ

เมื่อวานนี้ที่เอาชนะบลูไนไปได้เจ็ดประตูต่อศูนย์
โดยในวันนี้อาเกียระนิชิโนเฮชโค้ชทีมชาติไทย
ตัดสินใจให้ผู้เล่นงดฝึกซ้อมหนึ่งวัน
เพื่อฟื้นฟูสภาพร่างกายนะคะ

ก็ให้กายภาพบำบัดด้วยการลงว่ายน้ำ
ส่วนกลุ่มที่ไม่ได้ลงเล่นเมื่อวานนี้

โดยสรายุทธ์สมพิมพ์นะคะแบ็คขวาของทีม

แล้วก็มั่นใจด้วยว่าทีมจะมีผลงานดีขึ้นเรื่อย

ยังเชื่อว่าเปิดกว้างสำหรับช้างศึกทีมชาติไทยค่ะ
ทีมชาติไทยจะลงสนามเจอกับสิงคโปร์นะครับ
ธันวาคมนี้เวลาเดิมนะครับสิบห้านาฬิกา
ซึ่งแน่นอนนะครับว่าต้องการผลชนะเท่านั้นครับ

และวันที่ห้าธันวาคมเกมสุดสำคัญเจอกับเวียดนามนะครับ
ก็ยังถือว่ามีโอกาสแหละก็ต้องส่งกำลังใจให้กับ
ช้างศึกทีมชาติไทยชุดซีเกมกันด้วยนะคะ